คุณผู้ชมข่าวนี้ค่ะไม่ได้ขโมยชุดชั้นในเป็นกำกำแต่แค่มาลูบๆคลำๆเฉยๆค่ะ
เนี่ยเป็นข่าวเพราะอะไรดูสิมีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
นี่คุณสืบสกุลคุณผู้ชมดูนะผู้ก่อเหตุลูกศรแดงเนี่ยเข้ามาแล้ว
นี่มุมหนึ่งนะเดี๋ยวจะมีอีกมุมจะเห็นชัดเลย
แล้วตรงนี้ค่ะมันเป็นกล้องวงจรปิดอยู่หน้าหอพักนี่นี่เดี๋ยวดูมุมนี้นี่
เขาเหมือนกับเช็ดเช็ดมือเดี๋ยวนะหรือเขาเข้าใจว่านี่คือผ้าเช็ดมือนะคุณสืบสกุล
ไม่รู้คือผมเดาสองเรื่อง
คือหนึ่งเขาไปทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าจนมือเขาเปื้อนคราบอะไรมาหรือเปล่า
แล้วก็เอามาเช็ดกับกางเกงในผู้หญิงแบบนี้ หรือสองนะฮะอยากจะลูบๆคลำๆกางเกงใน
เพื่อจะเอากลิ่นให้ติดมือไปแล้วไปทำอะไรคือผมเดาไม่ถูก
แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะอยากได้กลิ่นจริงทำไมไม่เอาไปทั้งหมดเลย
ก็นั่นสิมีความน่าสงสัยตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมไม่ขโมยไปทั้งหมดแค่มารูปคำ
เพราะฉะนั้นนี่ไงก็เลยย้อนกลับไปข้อหนึ่งของคุณสืบสกุลเอ๊ะหรือเขาไปทำอะไรมา
มือเขาเปื้อนเหรอเขามาเช็ดอะไรตรงนี้เหรอทำไมไม่เช็ดผ้าผ้าอย่างอื่นน่ะ
หรือว่าคืออย่างนี้นะหรือว่าไปช่วยตัวเองมาแล้วเอามือเปื้อนมาเช็ดแล้วแต่งตัวดูสิคุณ
เห็นแบบนี้นะคือแต่งตัวบางคนบอกว่าเหมือนรอดอเลย
ใส่เสื้อแขนยาวเขียวนุ่งกางเกงยีนใส่หมวกกันน็อกมาแบบนี้
หอพักนี้อยู่ที่ตำบลดงลานที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาแล้วผู้เสียหายเขาก็เล่าให้ฟังแหละว่า
เนี่ยผู้ชายคนนี้จู่ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมา
แล้วก็มาถึงราวตากผ้าหน้าหอพัก แล้วก็มาลูบแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลย
แล้วก็หลังจากนั้นเดินไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองหนีไป
เบื้องต้นเนี่ยก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาแจ้งความกับตำรวจที่สภเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
ตามจับตัวคนร้ายเอ๊ะถ้ากดตามจับมาได้คุณสืบสกุลช่วยดิฉันคิดหน่อย
จะโดนข้อหาอะไรอะเช็ดมือกับกางเกงในมันก็ไม่มีไง
ก็คือตำรวจเนี่ยจะไปจับเขาข้อหาอะไรนะเพราะไม่ได้ลักทรัพย์ หรือยังไงดี เออ ก็นั่นน่ะสิ
หรือทำให้หวาดกลัวหรือยังไง ดูสิมาเช็ดมือแบบนี้นะ